ก็คือพฤศจิกานี้ละครเฟิร์นจะออนนะคะ

สตอรี่ก็ปกติ
ก็คุยเรื่องงานเถอะขอร้อง
แสดงว่าต้องมีอะไรแน่เลย เดี๋ยวก่อนยังไม่ทำใจมันเลย
เออมันอะอะอะก็ก็ห่างแล้ว
เอาเป็นว่าคุยแค่นี้ก่อนเนาะ
ก่อน ก็ห่างกันแล้วอะ
แล้วความรู้สึกเราตอนนั้นที่เราได้

ฝากละครดีกว่า
วันนี้ก็ วันนี้ก็มาโปรโมทซีรีส์เอาเรื่องซีรีส์เขาก่อน

ก็ ก็สักพักแล้วอะ เฟิร์นโอเคค่ะ
ค่อยคุยดีกว่าไหมเนาะ
ก็บอกแล้วนะว่าก็ห่างกันแล้วค่ะ

เราห่างจากเขาเพราะอะไรอะ ก็ เฮ้ยวันนี้มาคุยเรื่องซีรีส์เกรงใจเขา
เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องตัวเองไม่สำคัญหรอก

ก็ตามนั้นค่ะ ก็คือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงแบบว่าทำใจอยู่เนาะ
แบบไม่พร้อมที่จะพูดนะคะ
จริงก็โอเคนะเฟิร์นโอเคแล้ว

ที่สุดท้ายมาถามตรงวันที่๓
โอ๊ยพอแล้วคุยเรื่องซีรีส์เถ
ตัวเราเองยังยังทำใจ
เฟิร์นโอเคแล้วจริงเริ่มเป็นเดือนแล้ว
ก็แค่เข้าใจอะ แค่นั้นเลย
เสียดายไหม เขาเหมือนเรา

โอเคค่ะ โอเคจริง

ก็

ทุกอย่างเลย แสดงว่าปัญหาค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรไม่แรงไม่แรงไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็คุยกันเข้าใจอะ ช่วงนี้ข่าวมือที่สามมาแรง

ฝากละครดีกว่าค่ะ

หมดรอดู อ่าโอเค

วานนี้เหมือนกับไม่ทำใจ ไม่รู้เลย โอเคนะ
เก่งกันจริงๆ

เดี๋ยว
วันไหนเมื่อกี้
อย่าเรียกนะ
ไม่ทำไมมันคิดว่า

อ่าอ่าอ่า

เก่ง
เลยอะ

ได้อยู่
มา
มันยอดทั้งประโยคเกิด
มันยอดทั้งประโยคเกิด